รถกู้ชีพกู้ภัยเขากำลังปฏิบัติหน้าที่

ทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมกู้ภัยถึงต้องหักหลบเลยนะ

แดงเมื่อกี้คุณมองทันไหมคืออะไร

แล้วมันข้ามตัดหน้ารถจนรถเขาหักหลบ

รถกู้ภัยหักขวาแล้วนะ

แต่ว่าขวาก็มีรถสวนมาอีก
กู้ภัยก็ต้องหักซ้ายอีกพอหักซ้ายเสร็จโอ้โหมันเสียหลักทันทีฮะ
ใช่ค่ะอุ้ยนี่เจ้าของคลิปเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มูลนิธิใต้เต็กตึงที่ท่าสารานครศรีธรรมราชเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนนั้นน่ะกำลังเดินทาง
จะไปรับคนเจ็บจากอุบัติเหตุคือมันมีอุบัติเหตุรถชนกัน
ทีนี้ก็ขับรถกู้ชีพกู้ภัยมาตามถนนท่าสารานพิตำที่นครศรีธรรมราช

จู่เนี่ยเจ้าตัวน้ำตาลเนี่ยมันวิ่งข้ามถนนมาตัดหน้ารถแบบนี้ค่ะ
มันวิ่งปรู๊ดมาเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วทำยังไง
รถเขาก็ต้องหักหลบสิเพื่อไม่ให้ชนหมา
แล้วทีนี้รถก็ไปเสียหลักเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปชนร้านขายน้ำริมถนน
ร้านน่ะพังนะ ทีนี้ทำไง ครับ

ผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปีนี่เจ็บสาหัสเลยค่ะ

ก็คือคนขับกู้ภัยนี่แหละ
คนขับรถกู้ภัยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนคนเจ็บก่อนช่วยเหลือเพื่อนกู้ภัยที่เป็นคนเจ็บ
แล้วก็ช่วยเหลือร้านน้ำเนี่ยนะคะ
นำตัวคนเจ็บสองคนส่งโรงพยาบาลท่าสารา
ล่าสุดอาการของทั้งสองคนโอ้โหปลอดภัยแล้วนะคะ

แล้วทีนี้เจ้าตัวที่มันวิ่งตัดหน้ารถเป็นยังไง

เสร็จแล้วก็ไปพอวิ่งตัดหน้าเสร็จ
แต่ว่ารถดูสิแบบนี้ร้านก็พังเสียหายนะคะ
ต้องเรียกมารับผิดชอบด้วยนะ
เรียกมาได้ไหมโหอันตรายนะครับคุณผู้ชมฮะ